ดูแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นกายกรรมค่ะเพราะผู้ชายคนนี้เขาปีนขึ้นไปบนเสาไฟนะคุณ
แล้วเหมือนกับจะโหนตัวมือยังจับสายไฟอยู่เลยอะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็แบบว่าลงมาลงมา
แล้วจังหวะนั้นเขาทำยังไงลองดูค่ะ
ลงมาดิ
รถทัวร์
คุณผู้ชมฮะเอาค้างอยู่ตรงนี้ก่อน
แต่จริงไม่ค้างนะกายกรรมไม่สำเร็จ
เพราะสุดท้ายหงายหลังตกลงมาแอ๊ก
ใช่ค่ะก็ตอนที่เจ้าหน้าที่บอกลงมาลงมาลงมานั่นแหละ
ไหนดู ดูเขาลงยังไง สุดท้ายอะ เออจังหวะที่เขาบอกอะ
เจ้าหน้าที่บอกลงมาใช่ไหมได้ได้ได้ทิ้งตัวไปเลยค่ะนี่นี่นี่
แล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้หรือยัง อ๋อยังค่ะ
ยังไม่สิ้นฤทธิ์คุณนู่นนู่นนู่นเห็นไหมไปต่อไปต่อ
เอาจริงนะตกลงมาจากเสาไฟน่าจะสักสามเมตรได้อยู่นะคุณ
สามเมตรครึ่ง วิ่งหนีไปอีกโอ้โห เอาไปลิบนู่นแล้ว
ไปอีกสักประมาณเกือบครึ่งโลค่ะคุณผู้ชมนี่เขาไม่เจ็บขาไม่อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
สุดท้ายควบคุมได้นะ ครับ ใช่ค่ะ คุมตัวผู้ชายคนนี้ได้
ที่เห็นมืดแบบนี้มันเกือบสามทุ่มแล้วไงคุณผู้ชม

รถกระเช้าไฟส่องสว่างมาหมด

มือเขาไปจับสายไฟตลอดเวลานะคุณนะ
ต้องนี่ตอนคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหผู้ชายคนนี้คือในเปี๊ยกอายุสี่สิบปีนะ
ซึ่งคือพอใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
กว่าจะให้เขาลงมาได้แล้วลงมาก็ยังวิ่งหนีไปในนาข้าวตรงนั้นอีกนะ
พอจับกลุ่มตัวได้เปี๊ยกพูดจาไม่รู้เรื่อง
บอกแค่ว่าหนาวเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเสื้อคลุมมาให้ค่ะ
ทีนี้หัวหน้าสายตรวจเนี่ยเขาบอกว่าเปี๊ยกเคยมีประวัติ
ถูกจับคดีอาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติดด้วย

ชาวบ้านซึ่งเป็นญาติกับนายเปี๊ยกเล่าให้ฟังบอกว่าประมาณสองทุ่มครึ่งนะ

ดับทั้งหมู่บ้านเลยคุณก็เลยเดินออกมาดูเอ้า

นะฮะแล้วก็เดินอยู่บนสายไฟเหมือนกำลังแสดงกายกรรมเป็นที่น่าหวาดเสียว
ทีนี้ชาวบ้านก็ตะโกนเรียกอยู่นานแต่นายเปี๊ยกไม่ยอมลง

นี่ต้นสายปลายเหตุที่ชาวบ้านรู้นะ

เพราะต้นต่อก็คือนายเปี๊ยกไปปีนสายไฟอยู่นะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอคุมตัวเปี๊ยกได้เรียบร้อยแล้ว

ญาติบอกว่าคุณตำรวจเอาไปเลย
ทีนี้ญาติก็บอกอ่าไม่งั้นเดี๋ยวสงสัยต้องเอาไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ
ถ้าเกิดป่วยก็บำบัดก็รักษากันต่อไป
ตอนอยู่ท้ายกระบะตำรวจหมดเรี่ยวหมดแรงแบบนี้เลยนะคะ

ไม่โดนไฟช็อตหรือว่าตอนตกลงมาไม่คอหักเสียชีวิตเนี่ยนะครับ